มีการประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ
จะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุน
ว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินวาระแรกครับ
แล้วก็จะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุน
พักการเมืองวาระที่๒แล้วก็๓
ซึ่งมีการเริ่มพิจารณากฎหมายลูก

อภิปรายของสมาชิกจะกังวลในเรื่องอะไรบ้าง

รายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาครับ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ล่าสุดได้รับหลักการร่างกฎหมายลูกว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วค่ะ

สมาชิกก็ได้แสดงความกังวลกรณีการเซ็ตซีโร่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพราะมองว่าคุณสมบัติตามร่างกฎหมายนี้นะคะอาจเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะ
โดยนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ได้ชี้แจงหลักการและเหตุผลร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุนว่า
โดยผู้ตรวจการแผ่นดินว่ากรทได้ปรับแก้ไขจากร่างของคณะผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
โดยพยายามปรับเปลี่ยนบทบาทของผู้ตรวจการแผ่นดินจากที่เป็นผู้ตรวจจับและรายงานความผิด
ให้เป็นการให้คำปรึกษาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องทั้งในแง่กฎหมายและความเที่ยงธรรมค่ะ
และเพื่อแก้ปัญหาเจ้าหน้าที่นะคะไม่ปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ทำให้การแก้ไขปัญหาของประชาชนไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้
แต่การให้อำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะก็จะกระทบกับการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐกลทจึงพยายามเดินทางสายกลางนะคะโดยกำหนดว่าหากผู้ตรวจการแผ่นดินพบการกระทำที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมก็ให้ปรึกษากับหน่วยงานก่อนเมื่อตกลงกันได้แล้วนะคะจึงให้คำแนะนำให้หน่วยงานนั้นไปปฏิบัติแต่หากยังเพิกเฉยก็จะมีบทลงโทษค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพยายามให้หลีกเลี่ยงการตั้ง

มาทำงานแทนผู้ตรวจการแผ่นดินพอผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับการสัญหาด้วยวิธีการที่เข้มงวดแล้ว
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจได้ค่ะ
จากนั้นนะคะได้เปิดให้สมาชิกอภิปรายร่างกฎหมายฉบับนี้
ของผู้ตรวจการแผ่นดินที่กำหนดไว้สูงค่ะ
เช่นจะต้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการตามที่รัฐธรรมนุนกำหนด
เช่นตำแหน่งอธิบดีและของแต่ละหน่วยงานนะคะ
ซึ่งจะทำให้การสัญหานั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยากค่ะ
อย่างนายกล้านรงจันทิกสนชนะคะ
ก็ห่วงเรื่องคุณสมบัตินี้อาจเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูล
และทำให้ผู้ตรวจการแผ่นดินคนปัจจุบัน
ที่มีคุณสมบัติไม่ตรงกับรัฐธรรมนูล
โดยมองว่าหากกำหนดคุณสมบัติไว้เช่นนี้
จึงอยากฝากให้คณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นนะคะ

ขณะนี้นะคะบรรยากาศที่ประชุมก็เข้าสู่การ
พิจารณาร่างกฎหมายลูกฉบับที่สองแล้ว
คือร่างกฎหมายลูกว่าด้วยพักการเมือง
ที่คณะกรรมธิการวิสามันพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วในวาระที่สองและสามค่ะ
ซึ่งมีประเด็นที่มีการสงวนความเห็นนะคะ
คือเรื่องของทุนประเดิมพักซึ่งคณะกรรมธิการนะคะ
ได้ปรับแก้ให้พักการเมืองจัดให้มีทุนประเดิมนะคะ
ไม่น้อยกว่าที่คณะกรรมการกำหนดเป็นค่าใช้จ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งสอสอ
จากครั้งที่ผ่านมาค่ะจากเดิมที่กำหนดไว้ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาท
โดยยังไม่ต้องวางเงินทุนประเดิมพักค่ะ
ให้จ่ายเมื่อส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขในการจัดตั้งพัก
ส่วนวิธีการคัดเลือกผู้สมัครสอสอทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อนะคะ
จะต้องส่งให้สาขาพักพิจารณาโดยสสแบบบัญชีรายชื่อที่พักจะต้องจัดทำรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ชื่อแรกจะต้องเป็นหัวหน้าพักเท่านั้นค่ะ
สำหรับค่าสมาชิกพรรคนะคะคณะกรรมาธิการได้ยืนตามร่างของกรทให้ผู้สมัครนะคะ
ต้องเสียค่าสมาชิกพักในปีแรกไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะย้อนกลับไปในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
นายมีชัยฤชุพันธ์นะคะได้มีการชี้แจงในที่ประชุมนะคะว่า
กรทนะคะได้พิจารณาแนวทางเรื่องคุณสมบัติที่เห็นว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วนะคะ
เพื่อที่จะเป็นบรรทัศน์ที่จะพิจารณากับองค์กรอิสระอื่นต่อไปค่ะ